สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

สวัสดีค่ะข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

แล้วเมื่อกี้ก็จะบอกว่าแชร์ข่าวสาวสตรอง

อ๋อเคยมาตอนเช้าด้วย

เออจะอยู่แบบว่าถ้าเป็นนักฟุตบอลก็อยู่ข้างสนามตลอด
ค่ะคอยเป็นเขาเรียกว่า
เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนยกป้ายแล้วก็ขึ้นมา

ดีที่ได้เจอคุณผู้ชมอีกครั้ง
โอ้ตอนนี้ระวังความดันสูงนะ
ทำไม สองสัปดาห์มานี้พี่ผัดความดันสูง
เดี๋ยวหมายถึงบอกคุณผู้ชมว่าให้ระวังความดันสูง

ก็เลยต้องว่าเออมาหันมาออกกำลังกายดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหความดันสูงน่ากลัวมาก

เห็นพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เข้าโรงพยาบาล

ตอนเช้าวันนี้มานะตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้

เป็นพิเศษเพื่อสำหรับตาลูกตาของหมอ

ก็แชร์กันนะฮะเพื่อช่วยเหลือคุณหมอ
คือคุณหมอได้เดินทางออกจากที่พัก

ข้าวของถูกขโมยไปมากมายเลยนะคะ

แต่ว่าก็ดูห้องสิช่างสมรรถะซะเหลือเกิน
คือเหรียญเงินเหรียญเศษตังค์อะไรอย่างนี้

ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยนะคะ

ส่วนวันนี้คุณหมอเดินทางไปให้รายละเอียดที่
สพย่อยมหาลัยขอนแก่นโดยระบุว่าลูกบิดประตูหลังบ้าน
มีรอยงัดประตูแตกลูกบิดเสียหายคนใช้
ก็เป็นคนร้ายเนี่ยใช้ไขควงขนาดใหญ่
มาขโมยไปได้เหรียญบาทประมาณสามร้อยบาทเหรียญบาทที่หายไป
แล้วก็ที่หนักก็คือว่าแว่นตาที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ

มีเลนส์ที่จะมีความจำเป็นต่อการผ่าตัด

เป็นการผ่าตัดหัวใจแพทย์เฉพาะทางเลยเนี่ยนะ

คุณหมอบอกว่าผมจำเป็นต้องใช้ในการผ่าตัดหัวใจ
แว่นนี้เป็นแบบสั่งตัดคนอื่นใช้ไม่ได้
อีขโมยเนี่ยมันเอาไปตั้งแต่วันที่หกนะก็สิบกว่าวันแล้วเนี่ย

ทั้งดราม่าแอดดิกทั้งใครตีฉันก็ได้
จากคุณพระอูลเนี่ยให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์

ปรากฏว่าตอนนี้เจอแล้วนะคะพลังโซเชียล

ตอนนี้นะคะบ่ายสามเนี่ยนะคะบ่ายสามโมงครึ่ง
เมืองขอนแก่น ติดตามได้ว่าเป็นเป็นอยู่ที่ไหนอยู่ที่โรงรับจำนำ โอ้มีคนเอาไป
ใช่แล้วค่ะคุณหมอคนนี้คุณหมอทิติจันเมคาเนี่ย
รับจำนำแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้วไอ้คนที่เอามาจำนำ

ต้องมีชื่อมีอะไรสำหรับคนที่มาจำนำ
ไอ้คนที่ขโมยเนี่ยตำรวจกำลังจะตามจับ
แต่คุณหมอเอาของไปก่อนคนไข้รอผ่าตัดหัวใจอยู่จะบ้า
เอาไปเนี่ยมึงรู้ป่ะไปทำอะไร
รู้สึก คุณ ใช้ไม่เป็นคือเอาไป ก็ไม่ได้ใช้อะไรของ ตัวเองอยู่ แล้วอะ
มันคิดว่าแว่นดำน้ำเปล่าวะ ไม่

มันก็เอาไปหมดแต่ว่าอันนี้คือคุณหมอเขาคงไม่ได้ว่าจะ
จะโดนงัดห้องหมอปรากฏว่าก็คุณหมอก็ดีใจแล้วก็พลังโซเชียลไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
จริง ชนะเลิศ ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเจอเลย
ฉันมีความสงสัยนิดนึงอาจจะก้าวล่วงทางโรงรับจำนำนิดนึง
รู้เหรอเป็นอะไร พี่เอาจริงนะบางทีเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไหม ไม่รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย
เขาไม่รับสุ่มสี่สุ่มห้าอยู่แล้ว

ถ้าไม่มาไถเขาก็ต้องเอาไปทำเงินได้ถูกไหม ใช่
สมัยก่อนเขาบอกว่าต้องรู้
แต่ส่วนใหญ่คนที่ทำโรงรับจำนำเขาจะรู้นะ

เพราะว่ามันจำเป็นในบ้านไงตัวแล้วแบบ
ไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว

ใช่ก็ดีใจกับคุณหมอที่ได้คืนนะคะ

หลงป่าภูพานอยู่หกวันด้วยกัน

นั่นน่ะสิความคืบหน้านายสมภูร
ภูมองชัยอายุห้าสิบเก้าปีชาวบ้านนะคะ
ตำบลหนองกรุงศรีจังหวัดพลัดนะคะ

ก็คือเขาพัดหลงกับเพื่อนของเขาเนี่ย
ขณะเข้าไปเก็บเห็ดในเขตป่าอุทยานแห่งชาติภูพาล

ซึ่งทางจังหวัดสกลนครแล้วก็จังหวัดกาลสิน
ก็ได้บูรณาการร่วมกันค้นหาตาม

แผนการค้นหาด้วยการจัดกำลังเจ้าหน้าที่

ซึ่งมีความชำนาญในการเดินป่าจำนวนสิบชุด
ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนายค่ะ

เสริมด้วยชุดพิเศษอีกหกชุดนะคะ
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกำลังไปเรียกว่า

ต่อระยะ หนึ่ง กิโลเมตรเลยทีเดียว
ทำให้ระยะห่างกว้างเหลือ สิบห้า เมตรต่อคนเลยทีเดียวนะคะ
จากเดิม สามสิบ เมตร เพื่อความละเอียดในการค้นหา
ทีนี้พี่ถามว่าด้านศัยศาสตร์ถูกไหมคะ
มีด้วยเหมือนกันต้องพึ่งพาค่ะ
ในวันนี้ก็หลวงปู่กว้างอัตานุรักโข
หลวงพ่อลายอายุเจ็ดสิบห้าปีจากสำนักสงฆ์บ้านสวนสวรรค์เนี่ย
ก็เข้าไปทำพิธีทางศัยศาสตร์
ใช้ตุ๊กตาแลกตัวลุงก้อยค่ะ

จากว่าหลวงปู่บอกว่าตุ๊กตาทหารที่นำไปทำพิธีนั้นน่ะ

ไม่ได้สวมชุดทหารแล้วก็ไม่มีปืนประจำกาย
จึงให้ญาติไปจัดตุ๊กตามาใหม่

อีกกลุ่มก็ได้นิมนต์พระอาจารย์สุริยา
วัดสว่างคงคาค่ะอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
ก็ทำพิธีขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะแล้วก็ผีสางนางไม้
โดยนำขันห้าอาหารหมากพลูประกอบพิธี
บริเวณจุดที่นายสมบูรณ์พัดหลงจากกลุ่มเพื่อน
โดยใช้เวลาประกอบพิธีสวดวิงวอนนานสามสิบนาทีจึงเสร็จสิ้น

เจ้าที่ยินยอมปล่อยตัวลุงก้อยแล้ว
ก็สร้างความดีใจให้กับญาติญาตินะคะที่ร่วมพิธีอยู่นะตรงนั้น
ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาได้พบตัวชายไทยอายุ ห้าสิบหกถึงหกสิบ ปี
เดินอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโปร่งนกแซวจังหวัดกาลสิน
ติดกับเหตุอุทยานแห่งชาติ ข้ามเดินข้ามไปอีกจังหวัด ไปอีกจังหวัดหนึ่งเลย
เออจากสกลแต่ว่าภูเขามันติดกันใช่ไหม

ซึ่งสภาพของคุณลุงก็อิดโรยอ่อนแรง
เจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยเหลือทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น
และจากการสอบถามก็ได้รับคำยืนยัน
ว่าชายคนดังกล่าวก็คือนายสมภูล
ภูมองชัยชาวบ้านที่พลัดหลงจากเพื่อนที่เข้าไปเก็บเห็ด
นี่แหละค่ะในเขตป่าภูพานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา
วันนี้เจอตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็เดี๋ยวต้องรอดู ว่าคุณลุง

เข้าป่าไปหาเห็ดอย่างนี้อยู่แล้วชาวบ้านใช่ไหม
แต่เดิมแกคงแข็งแรงนะ
เพราะว่าแข็งแรงดูก็ไม่โซมมาก
ใช่หกวันด้วยกัน
ตอนนี้ก็ทางจังหวัดกรสินก็รับตัวไป
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
เดินแล้วก็หลงเข้าป่าแล้วข้ามอีกจังหวัดหนึ่งเลย
แล้วพอทำพิธีแล้วเจอเราจะว่าไงเนี่ย
นั่นสิไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่า
เจ้าที่ยินยอมจะปล่อยตัวแล้วแล้วช่วงเช้าทำพิธีไปเสร็จ
ช่วงบ่ายเจอไม่รู้เลยอันนี้
เรื่องแบบนี้พูดยากจริงอย่างพี่เหมียวบอกนะป่าไม่ไม่ทึบนะ

แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมพี่ว่าเดินแล้วมันพลัดไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้ว
แต่ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ไม่ทิ้งอะ
แบบว่ายอมแบบเข้าไปตามให้
วันเจ็ดวันทำตลอดนะคะเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบ

เขาบอกว่านี่ค่ะเตือน
มิจฉาชีพนะคะเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ค่ะ
ซุ่มวางจุ๊บลมตัดปากแหลม
ทำให้ยางรถแตกในที่มืดเปลี่ยว

เพื่อที่จะแบบว่านี่ไงพอ

แล้วก็พอเจ้าของรถออกมาดูว่าทำไมยางแบน

ค่ะ มีการโพสต์เตือนนะคะ คนขับรถย่านบางแสนชลบุรีค่ะนี่ไง เออ
ย่านบางแสนธนบุรีก็ไปบ่อยเหมือนกันนะ ใช่ มันพวกบายพาสหรือมอเตอร์เวย์มั้ย ใช่
พอหลุดจากมอเตอร์เวย์เป็นบายพัดตรงนั้นก็มีช่วงเปลี่ยว
จะบอกว่าแต่ตรงนั้นที่พี่เหมียวบอกนะบางทีก็ปลาปลาหินที่เคยมี
กระจกแตกแล้วก็ไปซ่อมกระจกบางทีก็อาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตก็มี
แต่อันนี้ล่าสุดก็คือทำให้มันเป็นปากตัดแล้วก็ให้ยางแตกนี่ไง
เป็นช่างฝีมือนะเราอะ แต่ทำเพื่อ เป็นช่างฝีมือนะ มีเวลาแล้วก็ให้แตกแล้วก็ลงมา
พอลงมาดูรถก็จัดการปล้นเรียบร้อยเลย แต่มันมีระยะไหมมัน
ไม่แตกทันทีใช่กำลังจะบอกว่ามันไม่น่าจะแตกทันที
คนนี้คนที่เขาลงเนี่ยเขาดูเขาโดนหรือไงคะคุณ?
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ออกมาแนะนำวิธีป้องกันต่างนะคะว่าจะเอาตัวรอดได้ยังไง

แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปคอมเมนต์มากเลยว่า
ต่อไปนี้ซื้อรถสงสัยต้องซื้อปืนด้วย

ซื้อรถที่แบบว่าเป็นตีนตะขาเป็นเหล็กได้ไหม

เพราะพ่อบอกว่าเวลารถมันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมคะ
บางทีเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วมันเปิดไม่ได้อย่างน้อยก็มี

กล้องไม่ใช่เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้รถเบ้นมันที่น้ำท่วม

อยู่ดีก็ ลงช็อต รถเบนซ์ แล้วก็เปิดคราวนี้ฝนตกด้วยน้ำก็ท่วมแล้ว ระบบไฟฟ้าเสียอ่า
เตรียมค้อนไว้ให้โจรเหรอ?
บ้าเอาไว้ป้องกันได้เอาไว้ทุบออกมา

แต่เขาบอกเวลาต้องมีผ้านะอย่าลืมในรถต้องมีผ้าห่ม
ไอ้ผ้าเช็ดตัวนะเวลาทุบเนี่ยจริง
กระจกเดี๋ยวนี้มันมีฟิล์มเซฟตี้
ฉันโบราณเนอะ

ใช่พอแตกแล้วมันก็จะเกาะอยู่อย่างนั้น

ที่เราเริ่มเล่นที่เราเข้าวงการ สามสิบ ปีก่อน

แต่รถผัดไทยเปลี่ยนบ้างยังเปลี่ยนโอ้โหรถเธอหรูหลา
ทุบเดี๋ยวลงไปลองทุบดู

พี่จะเป็นพยานเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิป

เวลาไปไหนถ้ามีเพื่อนไปด้วยจะดีมาก
อย่าไปไหนคนเดียวอย่าไปที่มืดที่เปลี่ยว

ชอบพาหลงไหมคะพี่ พี่ก็ ฉันก็เคยหลง
อันนี้เขาก็พาเหมือนกันพาโชเฟอร์รถบัตรเนี่ย

เคยหลงนะเข้าไปเป็นดงเลี้ยงไก่

บอกว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการแฮ็กข้อมูลของบริษัทกันด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้คนที่ทำเป็นวัยรุ่นออสซี่อายุแค่สิบหกเท่านั้นเอง
วัยรุ่นอายุ สิบหก ปี ชาวเมลเบิร์นของออสเตรเลีย
ก็รับสารภาพต่อสารออสเตรเลียบอกว่าเจาะเข้าเครือข่าย
แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์บริษัทและข้อมูลของลูกค้า

โดยให้เหตุผลบอกว่าเพราะว่าเป็นแฟนตัวยงของบริษัทรายนี้

โถเพราะคุณจิตใจช่างจงรักพักดี มาก
เดาต่อไปโดยไฟล์สำคัญแล้วก็ข้อมูลลูกค้า
แล้วก็ยังทำได้โดยไม่ให้บริษัทจับได้ว่าเป็นใครด้วย
เพื่อส่งเรื่องต่อไปยังตำรวจส่วนกลางของออสเตรเลียนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนกลางของออสเตรเลียก็ไปบุก
ค้นบ้านของเด็กชายคนดังกล่าวนะคะ
ก็มีแล็ปท็อปโทรศัพท์มือถือแล้วก็ฮาร์ดไดฟ์ ที่มีอยู่
ก็ไม่ได้พิษดารอะไรก็ปกติเลยนะคะแล้วก็
แล้วก็พบว่าข้อมูลสำคัญที่หนุ่มคนนี้ดาวน์โหลดไปได้นั้นน่ะ
แฮกกี้แฮกแฮก แฮกแฮกแฮก
เพื่อ นอกจากนี้หนุ่มคนดังกล่าวยังบอกกับตำรวจว่า

แฮ็กข้อมูลเข้าไปอยากจะไปทำงานที่เขา
สารออสเตรเลียมีคำสั่งตัดสินคดีนี้ในเดือนหน้า
ยังไม่ได้ไปทำงานโดนตัดสินคดีก่อนนะคะ
สิบหกเอง แต่หัวดีนะหัวดี

โอ้โหเข้าไป
เข้าไปเจาะแฮกระบบของข้อมูลบริษัทใหญ่ขนาดนี้

เขาแค่ตอบว่าเขาอยากเข้าไปทำงานที่บริษัทนี้

แต่ชอบชื่อมากอะแฮกกี้แฮกแฮก

โถของเรานะซื้อโทรศัพท์ใหม่กว่าจะเปิดเป็น

เห็นไหมเด็กสมัยใหม่เขามากับของแบบนี้

สมัยก่อนนะเราเนี่ยจะเซียนรีโมททีวีมาก
ในขณะที่ยายเราป่าทิ้งสอนกี่รอบก็ทำไม่ได้
พอโกรธปุ๊บทีวีซ่าหมดนางก็จะโกรธ

เราเกิดมากับทำไมเราทำรีโมทได้ได้ชำเนาะ

หลังจากไปนั่งดูทีวีบ้านคนอื่น พี่เกิดสมัยทีวีกด อ๋อยังต้องกดปุ่ม

บอกว่าน้องที่มีความสามารถ เดี๋ยวก็เรื่อง
ความดันสูง ไม่เอางี้เมื่อกี้พูด

พี เอส เนี่ยนะท่านผู้ชมค่ะ ก็มีหลายคนที่มี

เหตุว่ารถบัสเสียหลักตกคูข้าง
ทางของถนนสุขุมวิทย์ทางเข้าพัทยาที่
ปากซอยนาจอมเทียนสามสิบสี่ก็พอไปถึงนะฮะ

โชคดีที่ไม่ได้รับผู้โดยสารมาเพราะไปส่งผู้โดยสารแล้ว
แต่ว่าก็กีดขวางจราจรช่องซ้าย
ช่องที่ต้องพักรถเวลารถเสียนะ

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ส่งคณะทัวร์ไปแล้ว
ไกด์เกยก็บอกว่าเอากระเป๋าลูกทัวร์ไปเก็บที่โรงแรมที่พักก่อนแล้วกัน
เมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุเขาบอกขับตรงไป

ปุ๊บอีกูเกิ้ลเปลี่ยนใจเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
นางก็หักป้าบลงคูเลยค่ะคุณ

ก็นี่ไงก็เชื่อไงเชื่อเชื่อระบบนำทาง
ตกไปเลยเอียงเลยแล้วก็ออกมาขึ้นไม่ได้
เพราะมันเป็นแบบคูดไปเลยอะค่อมไปเลยเนี่ยนะฮะ
เพราะดีนางเขาบอกว่าผู้โดยสารไม่ได้มาด้วย
ไม่งั้นอาจจะมีคนแบบว่าบาดเจ็บบ้างอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นข่าวสวยจริงว่าตอนเช้า
สายพานก็ขาดซ่อมไปหลายชั่วโมง

เจอบ่อยมากนะพี่ก็ไม่เข็ดพี่ก็เชื่อมัน
ยังเชื่อเขาเพราะว่าระยะทางมันสั้น
ไปแค่สวนหลวงก็กดประตูมันก็บอก
แล้วก็เลี้ยวไปชื่อสมมุติชื่อประตูชวนชมใช่ไหม
แล้วมันก็พาพี่เลี้ยประตูสมมุติชื่อสารพี
ก็ไม่ใช่ไงพี่ไม่ใช่นี่มันชื่อสารพี

มันก็ยังบอกว่าให้เลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้.

เวลาทีมงานส่งผัดก็มีแผนที่ผัดก็ดูแผนที่
เป็นมือเขียนเป็นพิมพ์เป็นแบบที่เขียนเป็น
แล้วก็ถ้างานไหนยากผัดซ้อมไปก่อนวันหนึ่ง
ฮะ จริงเปล่า ไปขับดูก่อน จริงซ้อมทาง เหมือนผู้ใหญ่
จ้ะไม่อยากเลสไม่อยากสายก็ซ้อมไป

ยิ่งฟังอย่างนี้ยิ่งไม่ใช้ ไม่ใช้ไม่เอา

ของรถเมย์ชอบมากวันนี้เปิดไปแป๊บนึงรถมันติด
เขาเลยบอกว่าคุณสามารถเดินไปได้นะ

กูเกิ้ลฉันจะฟ้องท่านผู้ว่า

ไปข่าวอื่นหรอกหนูพูดเล่นไป

โฮมโปรนะคะครบรอบ ยี่สิบสอง ปีฉลองทั่วไทย
ช็อปสะดวกไม่มีสะดุดค่ะ
ลดทุกสาขาคืนกำไรให้ลูกค้า
ช็อปแบบคุ้มนะคะจัดเต็ม
ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ด้วยการคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็ม
พร้อมโปรโมชั่นช็อปครบ เจ็ดแสน บาทก็รับฟรี
บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท
รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองแสนสองหมื่น บาท
เมื่อช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป
ช็อปคุ้มสองต่อค่ะก็รับคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จ
รวมมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
เพื่อใช้เป็นส่วนลดที่สาขาแล้วก็ออนไลน์นะคะ
หรือว่าผ่อนทั้งร้านนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน
กับสถาบันการเงินชั้นนำมากมายเลยทีเดียว
เรียกว่าลดทุกแผนกทุกสาขาทั่วไทย

ไปจนถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อย

ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้เนี่ยนะคะ
เพื่อเป็นส่วนลดเมื่อซื้อสินค้า สองพัน บาทขึ้นไป
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สอง กันยายน
ก็จะขึ้นมาแบบนี้เราก็กดแอดเลย
ปั๊บ เข้าไป นี่เข้ามาอยู่ในไลน์เรียบร้อยแล้ว นะคะปา ไป ได้เลยมาแล้ว

เดี๋ยวต้องโทรไปหาคุณหุยแล้วมีอะไรรสดีบ้าง

อีบ้า ขอโทษค่ะท่านผู้ชม อ๋อเหรอ พี่หุยรู้จักรู้จัก

เมค รู้จักคุณหุยจริง

มีตลอด แบบตลอดอะคุ้มแสนคุ้ม
ต้องปิดเบรกเอสเอสนี่เลยบอกแล้วนะคะ
ช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตอาการคุณอ๊อฟพงพัฒน์กัน

ขอให้หาย
มีอาการเส้นโลหิตตีบที่สมองนะตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้พี่ไปที่กองวันนี้พี่อู๋พี่อู๋มากำกับแทน

เมื่อวานเขาก็บอกว่าพี่อ๊อฟก็ยังทำงานปกติ
ตอนเช้าก็กำกับเป็นหนึ่งฉากแล้วเดินกลับมาตรงมอนิเตอร์
ก็จะบ่นว่าปวดตรงนี้ก็เหนือสะบักหรืออะไรอย่างนี้

จนพอมานั่งอีกทีคราวนี้ขาทำไมขยับไม่ได้
ก็เลยพาไปขึ้นโรงพยาบาลคุณอ๊อฟเป็นคนพูดเองว่า

คือไม่ได้ล้มเริ่มโคมคลามอะไรใดนะคะคือเป็น

คือเป็นคนที่มีสติแล้วก็เหมือนเขามีความรู้เรื่องนี้
แล้วคุณอ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวัน
เขาจะวิ่งแบบเซฟวันหนึ่งสิบกิโลอย่างนี้

แล้วก็ควบคุมอาหารเขาไม่กินเลยเลอะเทอะ
ถ้าอาหารอะไรที่ไม่ดีเขาจะส่งมาให้พี่กินในกองถ่าย
งดกินปลากินข้าวกล้อง เข้าไปตรวจแล้วก็เลย

อาการโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้
ขนขาขยับไม่ได้ปากเบี้ยวอะไรต่างนะฮะ

แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบำรุงราช

ตอนนี้ก็อยู่ที่บำรุงราชตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้คุณอู๋ธนากรไปเยี่ยม
อู๋ก็บอกว่าผมก็ต้องกลับเพราะพี่อ๊อฟไม่ยอม

พอชำเรืองมาแล้วแบบว่าสนจะสนพี่อู๋บอก
คือนางมีสติดีตอนนี้ก็ยังได้แล้วขยับได้ยังเข้าไปเยี่ยมตัวถึงตัวยังไม่ได้
ก็อยู่ในความดูแลของหมออย่างใกล้ชิด

คือก็ทางทีมทางนี้เขาก็จะบอกเขาก็ส่งข้อความมาอย่างนี้

ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วมีการตอบรับ
แล้วก็แดงแล้วก็ลูกทั้งสองคนก็อยู่เนี่ย
โรคของอาการเตือนของโรคแบบที่พี่อ๊อฟเป็นเนี่ย

ถ้าหากว่าเรามีอาการหน้าเบี้ยวหรือปากเบี้ยวอยู่ดี
เหมือนกับเบี้ยวไปดื้อเลยอย่างนี้
จะมากหรือน้อยเนี่ยให้ให้รู้ไว้เลยว่านี่มันคืออาการที่บอก
จากที่ไม่เคยเบี้ยว แล้วก็แขนขาอ่อนแรง

จากที่พูดชัดอยู่ดีก็แบบว่าหายไปข้างนึงมันจะค่อยเป็น

หรือน้อยก็ตามให้ไปโรงพยาบาลภายในสามชั่วโมงเลย
อย่าคิดว่าแบบไอ้นี่เป็นแล้วก็กินยาแก้ปวด

คือถ้ามันปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงเนี่ยมันไม่ปกติ

เขาบอกว่าเอาลิ้นเนี่ยเอาลิ้นเราอะค่ะ ดันดันข้างแก้มเราอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรายังดันไหวก็คือลิ้นเรายังโอเค

ใช่ค่ะก็คอยเช็คเอาไว้สำหรับผู้ใหญ่เนอะ
แล้วก็พยายามดึงมือกับลูกกับหลานเนี่ยค่ะดึงท่าอย่างนี้
ดึงกันเอาไว้ว่ามีแรงไหมว่ามีแรงไหมอ่อนแรงไหมก็ได้เหมือนกัน
เป็นหรือเปล่าเพราะว่าโรคแบบนี้มันไม่รู้
ไม่ได้แบบว่ามีอาการมาก่อนขนาดนั้น
แต่สิ่งสำคัญคือความดันนะคะ
ใช่คุณอ๊อฟตอนหนุ่มเป็นความดันแต่เขาคุมอยู่

แต่ความดันมันจะหมายถึงบางทีคุมแล้วมันไม่อยู่เราก็ไม่รู้ตัวใช่ไหม

เป็นแต่ต้องซื้อเครื่องไว้กับตัว

ซึ่งคุณอ๊อฟเขารู้เขาถึงได้ดูแลสุขภาพเขา

อาการของพี่อ๊อฟพงพัฒน์เนี่ยคือเขาเรียกว่าเส้นเลือดในสมองตีบ

จริงเกิดจากหลายปัจจัยแต่ปัจจัยตัวแรกที่สุดก็คือ
ไขมันในเลือดสูง ลองนึกภาพตามว่าคนที่เลือดคนก็เหมือนสายยางฉีดน้ำ
ถ้าไขมันสูงเนี่ยมันจะไปพอกข้างใน
มันก็ทำให้เลือดปกติเส้นเลือดก็จะกลวง
ตอนที่ไม่มีไขมันพอกพอมันพอกมันก็คงจะตีบนะฮะ
เลือดมันก็ไหลดีอยู่ถ้าไม่มีไขมันตอนนี้ไขมันพอกข้างในนะ
ยาวตลอดเส้นทำให้เส้นเลือดมีรูแคบลง

คือเอาง่ายว่าเลือดมันไปเลี้ยงไม่ได้พอแบบปกติดังนั้น
มันก็อาจจะทำให้ระบบต่างในร่างกายอาจจะแบบชาไปบ้าง
อย่างที่บอกปากเบี้ยวที่ผัดไทยบอกว่าถ้า
ลิ้นไม่ขยับไปดุลแก้มได้เนี่ยผิดปกติแล้ว
ใช่เขาบอกว่าเอาลิ้นเช็ค
แล้วก็คุณคุณป้าของพี่แจงวราพันธ์หงุยตระกูล
เป็นสโตรกแต่เขาก็สอนวิธีว่าทำไมแกถึงไม่รุนแรงมาก
เพราะเขาบอกว่าถ้าเรารู้สึกเวียนหัวนะ
ไม่ว่าจะกรณีใดหมุนหรือเวียนหัว
อย่าพยายามไปหาอะไรจับไม่ได้
พอรู้สึกปุ๊บให้นั่งลงไปเลย
ให้อยู่กับที่แล้วนั่งซุดลงไปเลย

ลดการเสี่ยงกับการฟาด
เพราะบางคนพอเป็นแล้วอยู่ในห้องน้ำบ้างอะไรบ้างฟาด

ขอพี่จับอะไรอย่างนี้ไม่ควรทำ

เขาบอกว่าอาการอย่างที่บอกเนี่ยนะคะที่เราบอกกันเนี่ยนะคะ
คือว่าพอสภาวะเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองจากการไม่ว่าจะตีบหรือแตกเนี่ย
บางทีมันเป็นมันจะบอกอาการภายในนาทีบางทีเป็นชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเป็นน้อยเป็นมากกันไว้ก่อนไปหาหมอก่อน
ไปบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยนะแขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่ง
บางคนซุดไปเลยนะสองข้างแล้วแต่ว่าจุดไหนที่มันแตกหรือตีบ

อีกเรื่องหนึ่งคุณหมอบอกว่าชะตาชีวิตของเราจะเป็นยังไงเนี่ย
อยู่ที่คนข้างเราหมายความว่าถ้าเกิดเราเกิดมีอะไรเหตุการณ์กระทันหัน
ถ้าคนข้างนึกออกไหม

เพราะฉะนั้นเราทุกคนควรจะไปเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้น

งั้นถ้าคนที่มีความรู้หรือว่าอะไรแบบนี้ก็
บอกกันไว้เพราะตอนนี้โซเชียลมันคือพลังที่ดี

หายไวนะพี่อ๊อฟเป็นห่วงค่ะ

ช่วงนี้คุณวุ้นเส้นก็อาจจะวุ่นหน่อย
เพราะว่าก็จะมีงานแต่งของคุณเจนนี่กับคุณมิกกี้
แต่ว่าคุณวุ้นเซ่นบอกว่าก็ได้แต่อิตชา
จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลานี้แล้วมันใกล้แล้วไงคะล่าสุด
ด้านเพื่อนสาวคนสนิทอย่างคุณวุ้นเส้นวิริธิภาก็ได้ออกมาอัปเดตว่าตอนนี้

ตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น

ล่าสุดเขาก็เริ่มเรียกเพื่อนไปลองชุดเจ้าสาวแล้ว
ส่วนการ์ดแต่งงานก็เห็นว่ามีบางคนเริ่มได้แล้วนะคะ

แต่วุ้นกับเพื่อนน่าจะได้รับการ์ดเป็นกลุ่มสุดท้าย
เพราะว่าเขาขออนุญาตแจกให้ผู้ใหญ่ก่อน
เราและเพื่อนรู้ไหม
ว่าตอนนี้เจนี่กับมิกกี้เขาขยันหวานใส่กันมาก
คุณวุ้นเส้นบอกว่าใช่ค่ะหวานมากจริง
จนเพื่อนต้องบอกให้เบาหน่อยเพราะว่ามันน่าอิจฉา
ที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาสองคนก็ตัวติดกันตลอด
คือไม่มีครั้งไหนเลยจริงที่จะเห็น

คือไม่มีครั้งไหนเลยจริงที่จะเห็นคุณเจนี่
แล้วก็ไม่เห็นคุณมิกกี้เรียกว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ
เหมือนเขาดูแลกันและกันจริงเกิดมาเพื่อกันและกันจริง
อย่างล่าสุดเพื่อนก็ถ่ายภาพแซวว่า
สองคนนั้นมัวแต่สวีทไม่สนใจเพื่อนเลยตามภาพนี้

คือตอนนั้นวุ้นก็เซลฟี่อยู่กับพวกนานานี่แหละค่ะ
เขาสองคนก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเพื่อนทำอะไรกันอยู่
ดังนั้นเราก็เลยต้องขออนุญาตแบบนิดนึง

ก็ยังมีอีกภาพหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่า

คุณวุ้นบอกว่าไม่ได้ยืนขั้นกลางนะคะ

และที่สำคัญวันนั้นคริสก็ไปแค่แป๊บเดียวด้วย

แต่ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่การยืนขั้นกลาง
เพราะว่าใครยืนตรงไหนก็ตรงนั้นไม่มีอะไรเลย
หลายคนยังลุ้นต่อเนื่องว่า

เราจะได้เห็นคุณคริสหอวังมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวไหม

ก็คุณวุ้นเส้นบอกต้องรอดูค่ะเอาตรงนะคะ

แต่เชื่อว่าทุกคนก็อยากไปแสดงความยินดีกับเขาอยู่แล้ว

ไปงานแต่งงานนอกจากจะไปแสดงความยินดีแล้ว

ไปเอาของชำรวยชอบสะสม
อยากรู้ว่างานน้องเจนนี่เขาจะให้อะไร

โอเคเดี๋ยวให้พี่ผัดไทยมาอัปเดตเดี๋ยวให้พี่ผัดไทยมาอัปเดต
มีแต่คนส่งเข้ามาเนาะขอให้พี่อ๊อฟหายไวๆหายไว

หอยขาวมาค่ะผัดเองค่ะ

เลขท้ายอะไรคะพี่ เลขท้ายหนึ่งศูนย์ สองตัวหนึ่งศูนย์นี่ไง ก็นี่ แล้วเขาถืออะไรคะลูกอะไร

เขาก็เลยไปดูที่อีกผลหนึ่งปรากฏว่า

พี่ เห็นเหรออะไรอะ พี่คิดเป็น อย่างอื่นเออ เหมือนตูด ใช่เขาเห็นเขาบอกว่าบอก

เป็นเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์คนมันจะถูกไงพี่ มันมีขีดไหม เออถ้าเราเห็นเรา

นี่คือเลขนี่เลขศูนย์เลย อืม ขึ้นมาเลยอะ
เหมือนคงจะกระลอกมาแทะอะไรอย่างนี้นะใช่ค่ะแล้วก็คนที่ติดตามพี่ปูนะคะ
ก็เลยบอกว่าก็ไม่งวดนี้ซื้อตามไม่ทันไง
เพราะนางชิงถูกนางชิงถูกไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวงวดหน้า
เชิด หลายใบนะ อุ้ยหลายใบอยู่ไหมหลายใบอยู่นะ
กี่ใบ ห้าใบ พี่ น่าจะ อืม
เลขชุดเขายังไม่ถูกกฎหมายพี่ปูเอาไอ้สีส้มออกไปก่อนเร็ว
อ้าวเหรอ อ้าวจริงเหรอ มันถึงมันผิดกฎมันห้าม
แต่ก็เต็มเลยขายแพงด้วย ก็ทั้งหมด ห้า ใบนะคะ
ใบได้เท่าไหร่พี่เหมียวเลขได้สอง สองตัวเลขละใบละ
สองพัน เฮ้ยสองพันสองพัน
พันสองพันสองพัน เดียวสองพัน ได้หมื่นนึงเลยเหรอ?
หมื่นนึง นะ ห้าใบเขาซื้อแค่ห้าเหรอหรือ สิบใบ ห้านี่ไงเขาบอกว่ามีห้า
ใช่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย ยินดี
ก็เป็นเหตุให้ทุกคนบอกว่างวดหน้าก็จะตามพี่ปูเหมือนกัน

รอบหน้าเล่นอะไรก็เล่นไป
นี่ค่ะช่วงหน้ามีข่าวของใคร

ตุ๊กตาเนอะหน้าตาน่ารัก

ปรากฏว่าแฟนคลับแฟนคลับที่เป็นต่างชาตินะคะ

ของเจมส์ก็เลยรู้สึกว่าอินมาก
จนกระทั่งเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของแฟนตัวจริงของน้องแต้วก็คือน้องต้นนี่แหละค่ะ
เข้าไปคอมเมนต์ว่าให้ลบรูปคู่ของน้องต้นกับแต้วออกซะ
เพราะไม่อยากเห็นอยากเห็นแต่น้องเจมส์กับน้องแต้วเท่านั้น
แฟนคลับคนนี้แค่ไม่เข้าไปในไอจีเขาก็จบแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้แก้ปัญหาที่เหตุ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับของคุณแต้ว
เป็นแฟนคลับน้องเจมส์ ต้องการเห็นแค่รูปเจมส์จีกับแต้วเท่านั้น
ภาพความฝันของละคร ไม่อยากเห็นเลย
เรื่องนี้น้องเจม คนนี้เหรอคนนี้เหรอไม่คนนี้ต้น คนนี้แฟนแต้วคนนี้ต้นคนนี้แฟน
แต้วตัวจริงของน้องแต้ว รักกันมาตั้งแต่อยู่มหาลัย
ถูกค่ะแล้วน้องเจมส์ก็เลยออกเข้ามาชี้แจงว่าอ๋อ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไร
มันเป็นเขาเรียกว่าขอบเขตของละครอยู่แล้ว
คือหมายถึงเขากับน้องแต้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกินเลย
อันนั้นรู้แต่คนที่เกินเลยเนี่ยคือแฟนคลับ
ใช่ค่ะ สองคนนี้เข้าใจเล่นละครด้วยกัน
แล้วก็บางกลุ่มเนี่ยเขาบอกเป็นเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นที่อินขนาดนี้
ไม่ใช่ทุกคนแต่ละครดีมากเพราะฉันเล่นด้วย
ฉันเงียบฉันสองคนเงียบเลย เงียบสนิทอึ๊บ รถเมย์อึ๊บ เลยอึ๊บไม่อยาก
เอาใหม่เริ่มใหม่ล้างสมอง แกได้เป็นใครอะ แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง เออเอาใหม่ แล้วก็เขาก็บอกว่าคนที่ชื่นชอบ
ละครจนอินไปกับละครเนี่ยบางทีเนี่ยก็จะต้องแบบว่าระงับ ต้องให้เป็นอย่าง
ชีวิตจริงใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็คนเขาก็เลยถามว่าอ้าว
แล้วแฟนน้องแต้วเขาไม่ใช่คนในวงการ
เขาจะรู้สึกสะเทือนใจหรืออะไรไหมเขาก็

ส่วนน้องแต้วเนี่ยเป็นแมนอยู่แล้ว
เป็นผู้หญิงแมนไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่คิดคือแฟนคลับ

แต่ก็ต้องอธิบายอันนี้มันก็เกินไปอะ

สมัยก่อนละครเอาทุเรียนไปตบ

เพราะฉะนั้นก็ให้ทำความเข้าใจนะคะว่าละครก็คือละคร

ไม่ได้บอกค่ะเป็นแฟนคลับต่างชาติ
เดี๋ยวต้องเข้าไปอ่านหน่อยคงไม่ได้ลบนะในใน

เหมือนแบบว่าวิ่งกันเหมือนกระต่ายน้อย
เป็นคู่กันต้องเป็น อีพระเอกก็ ก็สืบไง สืบ

จอมัน วันนี้ฉันก็เจอเจมส์จิอ๋ออ๋อ คนไหนสวย

หรูหราไฮโซอะคนอื่น อยู่ยากนะอย่างเงี้ยคนอื่นอยู่ยาก อืม เออ มีภาพอินส ตาแกรมทั้งคู่ถ่ายรูปนะครับอันนี้เหมือนพรีเวดดิ้งเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยนี่ไปปารีส กันเนี่ยนะ อ๋อ คนเนี้ยไม่ถามลิต้าละนักข่าวพุ่งไปหาคุณกอเลย ใช่ นางเป็นนางฟ้าเนาะ ใช่ หุ่นดีมาก ไป ปารีสอะ ค่ะ
ครับถ่ายกันเล่นๆ เวลาเราไปเที่ยวเราจะถ่ายเซลฟี่ตลอดเว
ลาลิต้าบอกว่าเขา ลิต้าบอกว่าลิต้าเขาบอกว่าทำรูปสวยๆบ้างก็ดีนะเวลาไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
คือบางทีมันจะถ่ายแค่นี้เห็นแต่หน้าไง

มีช่างภาพอยู่ที่หอไอเฟล

เอาขึ้นไปเที่ยวเสร็จแล้วลงมาเราได้เลย

แต่ลิต้าเขาสวยไงมันก็เลยดูอลังการไปหมด

บอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวันนี้ดูแบบว่ามุ้งมิ้งปกติอิจฉานะ

ฉาคืออิจฉานะแต่ว่าเขาน่ารักอะดูแบบมัน

ถ้าเป็นพรีเวดดิ้งจริงเขาจะอลังการกว่านี้นะ
คุณกร กราว คุณกร กราว แล้วก็มี เมื่อไหร่ล่ะคะนักข่าวถามบอกว่าถ้ามีแล้วจะบอกนะครับต้องคุยกันก่อนอลังการกว่านี้อยากเห็นมากเลยอยากเห็นเลย อ่า

เขาเป็นเขาตอบดีตอบดีตอบดีไม่รู้ไม่ยอมบอกบอกว่าถ้ามีแล้วจะบอกแต่จะคุยกันก่อน
หมดเวลาซะแล้วทำไมมันเร็วขนาดนี้ล่ะคะ
หมดเหรอ หมดเหรอคะ หมดเวลาแล้วรถเมย์ได้รถเมย์ได้คุณฟิล์มธนพัฒน์ตอนนี้บอกเลยว่าเมีย สองพันสิบแปด ดังกันหมดกัน
ยาน้องมาลีก็ดังถล่มทลาย คนนี้ก็เหมือนกันกลายเป็นว่าดังแล้วก็อัพค่าตัวเป็นแสนมีข่าวเมาส์ออกมาแบบนี้อีกดูสิ
แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่มีแพลนจัดมิตติ้งอะนะคะล่าสุดไปเจอคุณฟิล์มธนภัทรก็ตอบเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวบอกว่า
ขึ้นอยู่กับผู้จัดการและความเหมาะสมของงานตนไม่ได้เป็นคนคุยงานเองทางช่องและผู้จัดการจะเป็นคนคุย

ดูเป็นบอสไงตอนที่แบบว่าเอาผมขึ้นอะ
นี่ดูเป็นวัยรุ่นแบบว่า
ถ้าเขามีแบบว่าละครดังคนชอบแล้วไปอีเวนต์แล้วต้องขึ้นค่าตัวเนี่ย
เรื่องธรรมดาในวงการเลยนะนี่เรื่องธรรมดา

ใช่ก็เป็นช่วงเวลาของเขาดังนั้นแฟนคลับเตรียมตัวนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะแจ้งคิวงานให้แฟนทราบทุกวัน

เพราะคิดว่าแฟนคลับของตนยังมีไม่เยอะ
ยังมีไม่เยอะเหรอคะเยอะมากนะคะ
คุณน้อง น้องฟิล์มน้อยๆเขาจะได้ทั่วถึงแบบจะได้คุยกัน อ๋อจะได้แบบว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนทั่วถึงนิดนึง
จริงนะพวกแฟนคลับที่แบบไปเยอะเขาก็ไม่เข้าไม่ถึง
ศิลปิน ส่วนใครที่ตามแฟนคลับพวกเราอยู่ ไม่ถึงน้อง
มีสองคน พี่ไปทำอะไรพี่ไปขายของเหรอ?
เอ้าเสาร์อาทิตย์นี้อยู่ก็ไปเดินเที่ยวหาอะไรกินอร่อย

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาชื่นชมนะคะ